มาดูความคืบหน้าคดีที่เมื่อวานนี้พ่อได้พาลูกสาวอายุสิบห้าปี
เป็นนักเรียนมัธยมมสามนะฮะของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีดา บอกว่าลูกสาวเนี่ยนะไปสอบปลายภาค
เสร็จเมื่อห้ามีนาคม ตอนเช้ายังขี่รถไปส่งที่โรงเรียน
พอเย็นไปรับไม่เจอนะ หายไปข้ามวันข้ามคืน
ไปเจออีกวันหนึ่งก็คือเย็นหกมีนาคมที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ที่เจอก็เพราะว่าลูกสาวที่หายเงียบไปเลยได้ใช้แอปพลิเคชันไลน์
แล้วก็ส่งโลเคชั่นมาให้กับพี่สาว แล้วก็ตามไปหากัน
ไปถึงบ้านหลังนั้นพบว่าลูกอยู่คนเดียวแต่มีสภาพอิดโรยสลึมสลือเหม่อลอย
จำเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยคล้ายเหมือนกับว่าถูกวางยา
ที่ลำคอมีร่องรอยแดงนะฮะเหมือนกับ รอยการพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดนะครับ
พ่อก็เลยพาลูกมาในวันนั้นนะครับพามาพักฟื้นจนอาการดีขึ้น
แล้วก็พามาแจ้งความกับตำรวจนะครับตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วพาไปตรวจร่างกายเพื่อหาร่องรอยว่าจะถูกข่มขืนกระทำชำราวหรือไม่
นะครับก็ตรวจร่างกายไว้ที่โรงพยาบาลศรีดา
ล่าสุดวันนี้ครับจากการสอบปากคำผู้ปกครองของเด็กหญิงผู้เสียหาย
โดยละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจบอกว่ายังคงไม่สามารถให้รายละเอียดอะไรได้มากนักนะครับ
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีแต่ว่าสอบปากคำผู้เสียหายอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนะครับ ตอนนี้ต้องทำงานร่วมกันระหว่างสภ.ศรีดาสภ.ศรีดา
คือจุดเกิดเหตุโรงเรียนของเด็กที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งล่อลวงพรากผู้เยาว์ไป
เพราะว่าพ่อบอกว่าผู้ชายคนนี้ลูกรู้จักทางเฟซบุ๊กนะครับ ส่วนสพนแดงคือจุดที่ไปเจอหญิงสาว
ส่วนเรื่องการกระทำอนาจารย์ขืนใจผู้เสียหายนั้น
ตำรวจกำลังรอผลการตรวจสอบจากทางโรงพยาบาลศรีดาอยู่นะครับ

เบื้องต้นเดี๋ยวจะประสานไปยังผู้ชายที่ถูกกล่าวหา
ให้มาสอบปากคำคาดว่าจะเรียกตัวมา
ภายในสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้
แล้วก็จะแจ้งความตามกฎหมายต่อไป
จากการสอบถามญาติคนหนึ่งของผู้เสียหาย
เปิดเผยว่าจากการไปช่วยเหลือเด็กหญิงคนนี้
ได้สอบถามที่หมู่บ้านของผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ให้ดูรูปของเด็กที่หายไป

ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้น
ไม่มีใครรู้จักวัยรุ่นผู้ชายคนนี้
ให้ดูรูปของวัยรุ่นที่เป็นคนล่อลวงเด็กมาเนี่ย

ทั้งที่บ้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกัน

พอไปสอบถามวัยรุ่นที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาแถวนั้น
ถึงได้ชี้บ้านที่กักขังเด็กหญิงเอาไว้นะครับ

ซึ่งก็เลยไม่รู้ว่าจะมีคนรู้เห็นเป็นใจ
หรือว่าช่วยกันปกปิดหรือเปล่า
ญาติญาติเลยบอกว่าตำรวจต้องตรวจสอบอย่างละเอียดว่า ค่ะ
ผู้ชายคนนี้จะทำคนเดียว
หรือว่ามีใครรู้เห็นด้วยไหม
รู้เห็นว่าเขาพาเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนึงมา

พอมีญาติเข้ามาตามหาแล้วบอกว่าอ๋อไม่รู้ไม่เห็น

พอมีคนขี่จักรยานยนต์ผ่านมาถามบอก